มาดูกรณีที่ผู้ชายที่ขับรถแบ็คโฮที่ปฐุมธานี

ปรากฏว่าไอ้เลขบัตรประจำตัวของเขาเนี่ย
ถูกเอาไปสวมสิทธิเรียบร้อยแล้ว
มาช่วยเหลือให้ได้ฉีดวัคซีน
ไอ้บัตรประชาชนของเขาไปสวมถูกสวมสิทธิ์ที่ไหนรู้ไหม
โน้นกำแพงเพชรด้วยนะ เรื่องนี้นายวิชาญลาบตะคุอายุสามสิบแปดปี
เขาเป็นลูกจ้างขับรถแบ็คโฮในตะบนคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะ
ที่เคยร้องเรียนบอกว่าเมื่อวันพระสบดีที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
เขาจะไปรับการฉีดวัคซีนกับทางอบจปฐุมธานีที่ฟิลเจอร์พาร์ครังสิต
แต่พอไปถึงเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลในระบบหมอพร้อม
คุณคุณวิชาญเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเนี่ยใช้สิทธิรับไปแล้วสองเข็มนะ
เอาเหรอสองเข็มด้วย เออสองเข็มด้วยที่โรงพยาบาลพรานกระต่ายกำแพงเพชรโน่น
เอาล่ะสินะครับโดยระบุคนใช้เนี่ยชื่อว่านายสุพิษเกลี้ยงสัมเภา
ซึ่งเป็นการถูกสวมสิทธิและเกรงว่าจะถูกนำเลขบัตรประจำตัวประชาชน
ไปก่อเหตุอื่นจึงไปแจ้งความไว้ที่สพคลองหลวงฮะล่าสุดนะครับ
เจ้าของพื้นที่นะฮะอย่างพลตำรวจโทอดุลรัตนพิรม
ทีมงานของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนายกอบจปทุมธานี
มาเลยมาอำนวยความสะดวกนะฮะให้นายวิชาญจนได้รับการฉีดวัคซีน
เข็มแรกไปแล้วที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี่แหละนะครับขณะที่
โรงพยาบาลพรานกระต่ายนะครับนำข้อมูลเดิมที่ไม่ถูกต้อง
ออกจากระบบแล้วนายวิชาญเนี่ยนะครับสีหน้าดีใจเขาบอกนี่นี่
คุณผู้ชมดีใจทะลุแมสออกมาเลยทะลุหน้ากากอนามัยออกมาเลย
โชว์เอกสารที่ได้รับการฉีดวัคซีนให้ดูนะครับก็ขอบคุณ
อบจปทุมธานีที่ช่วยเหลือในครั้งนี้ต่อไปส่วนคนที่ผมอ่าน
ชื่อไปคุณสุพิษเกลี้ยงสัมเภาอะไรนั่นเนี่ยคือมันอาจจะเกิดความ
ผิดพลาดทางทะเบียนได้นะครับนะฮะท่านอาจจะไม่ได้ทำผิด
อะไรนะนะครับอันนี้ต้องชี้แจงให้เข้าใจด้วยครับ ครับ นายกแจ๊ดจัดให้นะฮะ
นี้ยังอยู่กับเรื่องของโควิดฮะแพทย์ชนบทเนี่ย
ออกมาประกาศเตือนแล้วว่าสถานการณ์โควิดที่ดูแล้วมัน
ทรงแล้วมันจะดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยอันนี้อย่าไว้ใจนะฮะ
ไว้ใจไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวขาขึ้นกำลังจะกลับมาในสัปดาห์หน้า
ถ้าหากสัปดาห์หน้าตัวเลขโควิดกลับมาขาขึ้นเมื่อไหร่
รับรองว่าลุงตู่หมอหนูขาขึ้นด้วยเหมือนกันฮะ
ขาขึ้นคือขาข้างล่างขึ้นมาไก่หน้าผาก
แน่นอนครับแพทย์ชนบทเนี่ยออกมาทางเพจแพทย์ชนบทครับ
ที่สบครายงานทุกวันมันไม่ครบถ้วน
เอ้างานงอกฮะสบครายงานทุกวันไม่ครบถ้วน
คูณสองนี่ยังไม่ธรรมดาครับยังมีผู้ป่วยหนักอีก สองถึงสามพัน รายยังไม่ลดลง
ดังนั้นตัวเลขก็จะไปโอ้โหสองหมื่นสามหมื่นเห็นจะได้ครับ
แต่ว่าตอนนี้ที่สอบคอเอามาแถลงเอามารายงานทุกวัน
มันยังไม่ครบสมบูรณ์แล้วเป็นไง
ตอนนี้หลายฝ่ายเริ่มเกี่ยวว่างยังไง
เกียร์ว่างคือมหาดไทยฝ่ายปกครองเขาเริ่มเหนื่อยเขาเริ่มล้า
เขาก็ถอนตัวออกมาบ้างแล้วส่วนการเมืองไม่ต้องพูดถึง
การเมืองเนี่ยลงพื้นที่ดูน้ำท่วมแล้วไม่แทบจะไม่ได้ดูเรื่องของสถานการณ์โควิดเลย
หรือเหมือนจะเตรียมตัวเลือกตั้งยังไงอย่างนั้น
สาธารณสุขเองก็เหนื่อยล้าแต่ก็ล้าไม่ได้ฮะต้องเดินหน้าลุยกันต่อไป
ไปไปมาเข้าใจว่ากลัวเหลือเกินว่าคลัสเตอร์ใหม่กำลังจะกลับมา
เอามีกราฟเหรอ รอดูสัปดาห์หน้า รับรองว่ากราฟเนี่ยมันจะพุ่งทะลุขึ้นมากลับมา
อีกครั้งหนึ่งเป็นแน่แท้นี่มาจากการเตือนของแพทย์ชนบทครับ
ส่วนตัวเลขวัคซีนเป็นยังไงบ้างเสาร์ที่ต้องเข้าใจเยอะไม่ได้
ให้ท่านพักบ้าง สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง โดสครับ
เป็นเข็มหนึ่ง สอง สามและสี่ฮะและภาพรวมประเทศไทยเป็นเท่าไหร่แล้ว
หกสิบยังหกสิบล้าน หก สิบล้านสามแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสามโดสอ้าวอ้าว
นับถอยหลัง แปดสิบเอ็ด วันตามเป้าหมายลุงตู่ หนึ่งร้อย ล้านโดส
ถ้าเป็นแบบนี้หลัก สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน ถ้าไป หกแสน เจ็ดแสน
แปดสิบเอ็ด วันน่าจะทัน หนึ่งร้อย ล้านโดสนะครับ ค่ะ